หนึ่งลูกนะครับซึ่งขณะนี้เองเนี่ยนะครับอยู่กำลังกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาความรุนแรงครับ
โดยพายุลูกนี้เนี่ยนะครับขณะนี้เองกำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทางฝั่งตะวันออกของเกาะฮ่องกงนะครับ
จุดตรงนี้จะสังเกตว่าขณะนี้มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
ซึ่งแปลว่าเทพเจ้าแห่งสายฟ้าเป็นชื่อที่ตั้งโดยประเทศจีนครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับ
จะมีทิศทางการเคลื่อนที่อย่างไร
คุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าขณะนี้เอง
บริเวณเหนือประเทศไทยของเรานั้นมีการก่อตัวของแนวร่องฝน

ซึ่งแนวร่องนี้เองจะเป็นเส้นทางที่พายุลูกนี้ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับ
เคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก
หลังจากขึ้นฝั่งแล้วก็จะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนที่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก่อนที่จะไปรวมตัวกับหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อม
ก่อตัวในบริเวณทางตอนบนของประเทศอินเดีย
นั่นก็หมายความว่าทันทีที่พายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
ก็จะมีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
เวียดนามผ่านลาวผ่านไทยพม่าบังกลาเทศแล้วก็ไปอินเดีย
นั่นก็หมายความว่าฝนที่จะตกจากพายุลูกนี้จะตกเพียงช่วงสั้นเท่านั้น
วันถึงสองวันแล้วก็จะออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากลุ่มฝนที่หอบมาพร้อมกับพายุลูกนี้นั้น
จะส่งผลกระทบต่อจุดไหนในประเทศไทยบ้าง
ช่วงวันศุกร์ครับคาดการณ์ว่ากลุ่มฝนดังกล่าวจะเริ่มมาปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของอีสานก่อนจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบเต็ม
ก็คือในบริเวณจังหวัดหนองคายบึงการรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดนครพนมนะครับ
หลังจากนั้นช่วงดึกของคืนวันศุกร์ต่อเนื่องตลอดทั้งค่ำคืนของคืนวันเสาร์นั้น
คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนก็จะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก็จะกินพื้นที่มากยิ่งขึ้น

ถ้าหากคำนวณต่อไปจะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นปกกลุ่มเป็นวงกว้าง
จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือในบริเวณจังหวัดน่านจังหวัดพยาวจังหวัดเชียงราย

เพราะว่าพื้นที่เหล่านี้นั้นเป็นพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้มีปริมาณน้ำฝนตกสะสมค่อนข้างเยอะ
ฝนที่เกิดจากพายุลูกนี้อาจจะทำให้เกิดฝนอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นครับกลุ่มฝนก็จะค่อยเคลื่อนไปปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือก็จะอ่อนกำลังลง
ตกกระจายตัวบางจุดบางพื้นที่
ก่อนที่จะออกจากเมืองไทยของเราในช่วงบ่ายของวันเสาร์เป็นต้นไปครับ
ที่จะมาพร้อมกับพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่
ซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วงบ่ายวันนี้
ก็จะดีวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ

ปัจจัยจากพายุลูกนี้ยังส่งผลต่อสถานการณ์คลื่นด้วยนะครับ
โดยขณะนี้เองเนี่ยนะครับพายุลูกนี้ก็ได้มีการเหนียวนำเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้
จึงทำให้ขณะนี้มรสุมดังกล่าวยังคงมีกำลังแรงนะครับ
สามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามัน
ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ถ้าหากเราตรวจสอบสถานการณ์ฝนวันสองวันนี้
พบว่าสถานการณ์ฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงมีโอกาสตกนะครับ
แต่ก็จะน้อยกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็จะเน้นตกช่วงบ่ายแก่ต่อเนื่องไป

กระจายตัวบางจุดบางพื้นที่เท่านั้น
นี่คือลักษณะอากาศทั้งหมดนะครับที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
แน่นอนครับใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ต้องเฝ้าติดตามพายุลูกนี้
รวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ